เพราะว่ามีการยิงกันตายสี่ศพนะฮะ

แต่ว่าตำรวจก็ต้องตรวจสอบเรื่องของความคืบหน้าทางคดี
เพราะว่าพบเรื่องของอาวุธปืน
ในการฆ่ากันตายครั้งนี้หลายกระบอกนะครับ
เหตุการณ์อย่างที่บอกไปว่าเกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
งานวิวาเขากำลังจัดอยู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังมีความสุข
แขกเรือญาติมิตรกำลังมาร่วมแสดงความยินดี
แต่ปรากฏว่ามีการยิงกันตายถึงสี่ศพนะฮะ
นี่แหละครับกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็นี่คือสภาพถนนใกล้ที่จัดงาน
เห็นทั้งกองเลือดเห็นทั้งศพสี่ศพ
แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายที่ถูกยิงด้วยนะครับ
ทั้งสี่ศพมีใครบ้างต้องบอกกันทีละคู่ทีละคู่
คู่แรกคือเขาเป็นสามีภรรยากัน
ก็คือนายอรุณโพธาวรอายุสามสิบเอ็ดปี
นายอรุณโพธาวรถูกยิงด้วยอาวุธไม่ทราบขนาด
เข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดหน้าอกเก้านัด
แล้วก็โคนขาขวาอีกหนึ่งนัดรวมสิบเอ็ดนัด
คุณดูสิโอ้โหอัดกันซะหมดแม็กซ์เลยนะฮะ

ใกล้กันพบศพของนางสาวดาราวัลมีชัยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายอรุณเนี่ย
นางสาวดาราวัลถูกยิงเข้าที่ใต้บราวนมขวาหนึ่งนัด
แล้วก็เหนือราวนมขวาอีกหนึ่งนัดรวมทั้งสิ้นสองนัดนะครับ

ก็คือนายนรงฤทธิเทพทองอายุสามสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายทะลุหลังหนึ่งนัด
นายนรงฤทธิ์เป็นคนที่มาร่วมงานแต่งครั้งนี้
แล้วก็วิ่งออกไปดูเหตุการณ์ขณะที่เขายิงกัน
และนายนรงฤทธิ์ก็ถูกคมกระสุนจนเสียชีวิตนะครับ
คนที่สี่ที่เสียชีวิตคือนายคันชิตสมวงอายุสี่สิบเจ็ดปี
นายคันชิตถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยสองนัด
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลถ้ำพนรานะครับ
ส่วนคนที่ห้าซึ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บ
มีความสัมพันธ์กับนายคันชิตผู้ตาย
เพราะว่าเป็นลูกของนายคันชิต
นั่นก็คือนายสถาพันธ์สมวงอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายสถาพันธ์ที่บาดเจ็บถูกยิงเข้าที่อกขวาหนึ่งนัด

อาการสาหัสถูกส่งตัวต่อไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์นะครับ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ตรวจพบ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมกระจายเกลือนเลยเจ็ดปลอก
แล้วก็กระสุนขนาดจุดสองสองที่ยังไม่ได้ยิงอีกหนึ่งลูกนะฮะ
แต่ไม่พบปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ว่าญาติของทั้งสองฝ่ายน่าจะเก็บไปซ่อนไว้
เรื่องของปืนมีส่วนสำคัญในเรื่องของทางคดีจริงนะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าจะต้องเอาปืนมาให้ได้
แล้วก็ทีนี้ต้องตรวจพิสูจน์กันต่อ
ว่าใครก่อเหตุยิงใครกันก่อน
ใครเปิดฉากยิงกันก่อนนะฮะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในงานแต่งนี้ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือภายในงานแต่งเขากำลังมีความสุขกัน
มีแขกเรือเข้าร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวจำนวนมาก
ขณะที่นางสาวดาราวันนะฮะ
ซึ่งเป็นแฟนของนายอบรุณนะครับ
นางสาวดาบราวัล ออกมาเต้นที่หน้าเวที
เขากำลังมีความสุขสนุกสนานเปิดเพลง
นางสาวดาราวัลซึ่งมาร่วมงานใส่ชุดสีแดงเนี่ยนะฮะ

ระหว่างนั้นมีเพื่อนชายคนอื่นของนางสาวดารวรรณที่รู้จักนางสาวดารวรรณ
ก็เข้ามาทักมาทายแล้วก็มาเต้นด้วย
ปรากฏว่านายอรุณซึ่งเป็นแฟนของนางสาวดาราวัล
ตอนแรกเขาจอดรถรออยู่นอกงานนะ
ไม่ได้เข้ามาในงานนะกะจะไม่เข้ามาได้ร่วมงานเนี่ย
แต่เห็นว่าขณะที่แฟนของเขาคือนางสาวดาราวัลเต้นอยู่
แล้วก็มีผู้ชายเข้ามาห้อมร้อม นายอรุณเลยไม่พอใจครับ
ก็เลยมาตรงวงเต้นนี้แล้วก็เกิดมีปากเสียงกัน
และนายอรุณก็หยิบปืนที่เหน็บเอวเนี่ยออกมาขู่นะครับ
ทำให้คนที่เต้นกับนางสาวดาราวัลโดยเฉพาะนายสถาบันซึ่งเป็นนายสถาพันธ์
ซึ่งเป็นเพื่อนของนางสาวดาราวัลที่เต้นอยู่เนี่ย มีปากเสียงกัน
ใช่ค่ะทีนี้นายอรุณนี่พยายามจะดึงนางสาวดารวรรณ
คือออกมาเหมือนกับจะให้กลับบ้านจะให้เคลียร์กัน
เอาง่ายคือลากตัวออกมาเลยล่ะลากตัวแฟนสาวออกมาเลย
เพราะความหึงไม่อยากให้ไปเต้นกับผู้ชายอื่นหรือว่าไปคุยกับผู้ชายอื่น
ก็เลยลากตัวแฟนสาวเดินออกมาจะพาไปขึ้นรถเพื่อกลับบ้าน
นายสถาพันธ์ซึ่งเมื่อกี้เต้นอยู่กับนางสาวดาราวัล

เดินตามออกมาไม่ได้ตามออกมาจะหาเรื่องนะ
ตามออกมาเพราะความเป็นห่วงนางสาวดาราวัล
เพราะเห็นว่านายอรุณเนี่ยโอ้โหอารมณ์ขึ้นอารมณ์โมโห
และไม่พอใจนางสาวดาราวัล
ก็กลัวว่าฝ่ายชายหรือว่านายอรุณ

ปรากฏว่านายสถาพันธ์พยายามที่จะเข้ามาห้ามปราม
แล้วก็เกิดการถกเถียงกับนายอรุณกันอีก

นายอรุณนะควักปืนออกมา
ยิงใส่นายสถาพันธ์ทันทีไปหลายนัด
จนนายสถาพันธ์ล้มฟุบจมกองเลือด
ทีนี้ครับใครเห็นเหตุการณ์แล้วทนไม่ไหวรู้ไหมคุณ

เห็นเหตุการณ์แล้วรีบวิ่งออกมาจากเต็นต์งานแต่ง
เพื่อที่จะมาช่วยลูกที่ถูกยิง
นายคันชิตพ่อของนายสถาพันธ์เนี่ยนะฮะ

เพื่อจะยิงใส่นายอรุณ
หลังจากนั้นเกิดการดวนปืนกันแล้วครับ
ระหว่างนายคันชิตกับนายอบรุณ

กระสุนปืนโดนทั้งคู่เลยฮะ
นายอรุณก็โดนกระสุนปืนจากนายคันชิต
นายคันชิตก็โดนลูกกระสุนจากนายอรุณ
และคนที่เป็นคนที่ถูกลุกหลงด้วยก็คือนายนบรงฤทธิ์
ซึ่งเป็นหนึ่งในแขกเรือที่มาร่วมงานที่วิ่งตามมาดู
ปรากฏว่าถูกคมกระสุนยิงเข้าใส่

สรุปกันอีกครั้งนายคันชิตเสียชีวิต
ส่วนลูกชายของนายคันชิตคือนายสถาพันธ์บาดเจ็บสาหัส
นายนรงฤทธิ์เป็นแขกเรือที่มาร่วมงานเสียชีวิต
ส่วนนายอรุณกับนางสาวดาราวัลซึ่งเป็นแฟนกัน

คือนายอรุณเคยใช้อาวุธปืนยิงตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนายหนึ่ง

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่พื้นที่สภ.ห้วยยอดจังหวัดตรัง จากนั้นนายอรุณก็เข้ามอบตัวขอประกันตัวออกมาสู้คดีนะฮะซึ่งไม่กี่วันนายอรุณก็ไป จริงๆแล้วซึ่งไม่กี่วันนี้นายอรุณจะต้องไปฟังคำตัดสินของศาลอุทธรณ์จังหวัดตรัง ค่ะ
ในคดีเก่าที่เขาเคยไปก่อเหตุยิงตำรวจตาย
ใช่แต่ว่าคราวนี้ก็มาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
คุณคิดดูสิบรรยากาศของงานแต่งงาน
งานที่เป็นงานมงคลเลิกงามยามดี

เสียชีวิตสี่ศพแบบนี้ครับ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่
ไปที่เกิดเหตุทีนี้ไปเจอเบาสาว
นี่เป็นหลังจากการจัดงานแต่งงานแล้วนะ
คือเขายิงกันตายวันเสาร์แล้วก็เป็นวันที่จัดงานแต่ง
หลังจากนั้นก็งานไม่เสร็จไม่สิ้นนะฮะ
อีกวันก็ต้องมีการเก็บโต๊ะเก็บตังค์ให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะเก็บเต็นต์เก็บเก้าอี้ต่าง

ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยไปเจอคุณน้ำ

ก็ไปถามไปพูดคุยคนที่นั่งหันหลังเสื้อชมพูเนี่ยนะคะ
คุณน้ำบอกว่าเอาจริงนะ
ยังตกใจอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คิดดูสิก่อนจะแต่งงานเนี่ย
ไปดูเลิกงามยามดีเออจนเขาบอกว่าวันนี้แหละ
เป็นวันดีเป็นวันมงคล
แล้วดันมาเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันเนี่ย
ซึ่งเธอก็บอกนะคะว่าเหตุทะเลาะกัน
ทางฝ่ายจัดงานก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ไม่รู้จักกับนายอรุณผู้ก่อเหตุด้วย
รู้รู้จักนางสาวดาราวันคนนี้ค่ะเป็นเพื่อนสนิทของน้องสาว
คือเหมือนกับน้องก็ชวนเพื่อนสนิท
มาแสดงความยินดีกับคุณน้ำเจ้าสาว
คือเจ้าสาวไม่ได้รู้จักกับดาราวัลเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าน้องสาวของเจ้าสาวเป็นคนชวนดาราวันมาร่วมงาน
และดาราวันก็มาร่วมงานจริง
ตัวน้องสาวของคุณน้ำหรือว่าน้องสาวเจ้าสาว
ก็บอกว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องเศร้าภายในงานนะครับ

เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนางสาวดารวรรณคนนี้กับนายอรุณ
ซึ่งเป็นแฟนของเขาแฟนขี้หึงของเขา

บอกว่าทั้งสองคนน่าจะมีเรื่องระหองระแหงกันมา
เพราะว่าดาราวันเอาแชทข้อความที่แฟนเคยขู่เธอ
มาให้น้องสาวของเจ้าสาวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน
ให้ดูว่าเขียนอะไรกันมาบ้างนะครับ
ซึ่งนายอรุณเคยขู่นางสาวดาราวัลบอกว่า
จะอยู่หรือจะตาย เนี่ย อ๋อ
มีทางเลือกให้แค่นั้นจะอยู่หรือจะตาย
ในข้อความมีใจความบอกว่าเราต้องเคลียร์กันให้จบ
มีตัวเลือกสี่ข้อคือหนึ่งไปกับผม
สองให้ผมไปอยู่ที่นั่น

หรือสี่เราตายทั้งคู่
มันไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับดาราวันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาจริงนะ
งานตอนกลางวันคืออรุณกับดาราวัลก็ดูเหมือนกับจะมีเรื่องกันอยู่แล้ว
พยายามที่จะให้ฝ่ายหญิงกลับบ้านอยู่แล้ว
แล้วพอมาเป็นช่วงเย็นเนี่ยก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
คือเพื่อนของดาราวัลก็บอกว่ามันเป็นความระหองระแหงกันมาตลอดนะฮะ
แล้วก็เหมือนว่าดาราวันถูกขู่ฆ่าหรือมีทางเลือกให้แค่นั้นแหละ
สุดท้ายตายจริงนะฮะทั้งนางสาวดาราวัลและนายอรุณนะครับ
ส่วนในเรื่องของคดีทางด้านของผู้กำกับการสพถ้ำพนรา
พันธ์ตำรวจเอกกิติชัยไกรนรา
เปิดเผยออกมาว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
และเรียกพยานมาสอบปากคำรวมทั้งอยู่ระหว่าง
รอผลการผ่าพิสูจน์ของแต่ละศพด้วย
เหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะเป็นลักษณะของการดวนปืนกันระหว่างสองฝ่าย
เนื่องจากฝั่งของนายอรุณ
คิดว่าอีกฝ่ายซึ่งอีกฝ่ายของนายอรุณเนี่ยก็คือ
แล้วก็นายนรงฤทธิ์เอ่ยจะเข้ามาทำร้ายนายอรุณ
จึงมีการยิงโต้ตอบกัน
และ ตำรวจบอกว่ามั่นใจว่าไม่มีอบริกลุ่มอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
น่าจะเป็นการดวนปืนกันแต่อย่างที่บอกไปนะฮะว่า
ใครยิงใครก่อนใครสาดกระสุนใส่ใครก่อน
นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญทางคดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะคะ
เกิดเหตุสลดขึ้นกลางงานแต่งเนี่ยเสียชีวิตสี่ศพอีกเรื่อง